มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมก็มีคนบาดเจ็บสาหัส
เป็นอดีตสามีภรรยากันคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ย
คืออดีตสามีพกปืนไปนะคะแล้วก็ไปหาภรรยาจะไปเคลียร์กัน
แล้วก็จะไปขอทุนเพื่อที่จะไปทำมาหากินต่อแต่ว่าไม่สมหวังค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเอาปืนยิงภรรยา บาดเจ็บสาหัสค่ะ ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำนะคะ
ตำรวจสนสพอรัญญประเทศที่สะแก้วเนี่ยไปในพื้นที่นะคะ
ก็พบร่องรอยกระสุนปืนหลายสิบนัดเลยค่ะคนเจ็บคือนางสุภารมนะคะ
ถูกยิงที่ขาหลายนัดเลยตอนที่ตำรวจไปเนี่ย
เขานำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะพยานเนี่ยบอกว่า
คุณสุภารมอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวนะคะ
แล้วอดีตสามีที่เลิกลากันไปหลายเดือนแล้วชื่อว่านายไพโรธเนี่ย
นะก็มาหานะคะมาคุยปัญหาครอบครัวกันแล้วขอเงินไปทำทุน
แต่ว่านางสุภารมเนี่ยไม่ให้ก็เลยมีปากเสียงกัน
หลังจากนั้นนายไพโรธชักปืนที่พกมายิงใส่ค่ะ
ลูกสาวของนางสุภารมเนี่ยพยายามกระโดดออกจากบ้านเพื่อ
เอาตัวรอดนะคะแต่สุดท้ายเธอก็ได้รับบาดเจ็บ
นายไพโรธเนี่ยหลังจากก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป
ตำรวจเนี่ยตามแกะรอยไปตามรอยเลือดเลยค่ะ
เพราะว่านายไพโรธเองคาดว่าน่าจะได้รับบัตรเจ็บไปด้วย
น่าจะถูกเศษกระจกบาดเป็นแผลไปค่ะตำรวจเขาตามรอยเลือดไป
จนสุดท้ายเนี่ยไปจับตัวได้ที่บ้านพักนะคะ
ยึดปืนที่ก่อเหตุได้เป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะคะ
แขนขวาของนายไพโรธเนี่ยก็คือถูกกระจกบาดนั่นแหละ
ได้รับบาดเจ็บนะคะก็คุมตัวมาสอบสวนนะคะ
ซึ่งนายไพโรธก็ยอมรับบอกว่ามาขอเงินอดีตภรรยานะคะ
แต่ว่าฝ่ายอดีตภรรยาบอกว่าจะให้รถมอเตอร์ไซค์สองคัน
กับเงินอีกห้าแสนแต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้นะคะ
นายไพโรธเนี่ยอ้างว่าบ้านหลังนี้ซื้อร่วมกัน
แล้วฝ่ายอดีตภรรยาก็ไม่ยอมบอกว่าให้เยอะให้มาเยอะแล้ว
ก็ไม่ให้แล้วนะคะก็เลยมีปากเสียงกัน
นายไพโรธบอกว่าตอนนี้ตัวเองไม่มีทรัพย์สินอะไร
แต่ภรรยากลับหนีหน้าก็เลยทำให้เขาบันดาลโทษะ
เอาปืนออกมากระหน่ำยิงใส่
ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่ายิงไปกี่นัดนะคะเพราะว่าโมโห
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าก่อนที่จะมานี่
ก็มีการดื่มเหล้ามาด้วยค่ะ
สินที่ตัวเองต้องการให้อดีตภรรยาแบ่งให้
มีทั้งบ้านรถและเงินอ้างว่าสร้างมาด้วยกัน
แต่พอเลิกรากันแล้วเนี่ยภรรยากลับไม่แบ่งอะไรให้เลยค่ะ
และสิ่งที่พี่ต้องการพี่อยากได้อะไรบ้าง
มันก็อยากได้ที่อยู่ที่อาศัยเงินนะครับรถ

เมื่อวานเนี่ยคือตั้งใจไปเคลียร์เหรอคะพี่?

นายไพโรธเนี่ยนะคะก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีฐาน
พยายามฆ่าผู้อื่นและยิงปืนในที่สาธารณะค่ะ